ของกินกันบ้างหิวแล้วหิวแล้ว อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปฮะ
ที่ขอนแก่นเขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดรสชาติวิวหลักล้านด้วย
รสชาติดีอีกต่างหากไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน

ก่อนจะไปดูความอร่อยพูดอย่างนี้แล้วกันนะ

สวยขนาดนี้เลยเหรอ เขาเรียกว่าสระมรกต มันเป็นแบบนั้นจริงคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามันเกิดจากการทำเหมืองหินความลึกนะเจ็ดสิบเมตร
เดี๋ยวจะได้ไปไหว้เล่นนะ ต้องดูแล้วก็ดูความปลอดภัยกันด้วยนะ
และด้วยความลึกและประกอบกับเป็นเขาหินปูน
จึงมองเห็นพื้นน้ำเป็นสีเขียวมรกฏที่สวยงามแบบนี้ครับ
และข้างๆดูความสวยงามแล้วใช่ไหมไปดูความอร่อยกันเลย
นี่ครับมีร้านอาหารและร้านกาแฟและหนึ่งในนั้นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิด
ฟังดูหวัดเสียวเนอะก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิด
ในร้านเขาขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่มีเอกลักษณ์คือเนื้อหมูนุ่มอร่อย
เลือกรับประทานได้ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาหรือแบบพิเศษหรือจะแบบน้ำตรงน้ำตกก็มี
เส้นล่ะเส้นอะไรบ้างเส้นใหญ่เส้นเล็กหมี่ขาวบะหมี่และเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มีครบหมดแล้วอุ้ยดูใส่เลือดลงไปอย่างนี้

ไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยคุณภูริชยาชมภูเขียวอายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่า
ที่มาของชื่อก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิดอยากรู้จังทำไมถึงตั้งชื่อแบบนี้
เขาบอกว่าช่วงที่เปิดร้านแรกทางโรงโม่หินเนี่ยนะ
จะมีการระเบิดหินในเวลาเที่ยงตรงของทุกวัน
จึงเป็นที่มาของชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิด
ระเบิดหินตลอดเลยอะเที่ยงนี้ต้องหลบแล้วอะ

อะเอกลักษณ์ของร้านนี้เขาบอกว่าจะใช้ฟืน
เป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำซุปนะทำให้น้ำซุปมันมีความหอม

มันมีการต้มอยู่ตลอดเวลาความร้อนมันสม่ำเสมอด้วยครับ
อกจากนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะยังมีให้ได้ลิ้มลองอย่างอื่น

ตำปลาร้าที่นี่บอกเลยว่าอร่อยมาก
สั่งมาทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวนี่แม่ค้าตำเองเลยนะจ๊ะ
และอีกอย่างยังมีตำหน่อไม้กุ้งสด

ไอ้ปลาร้าเนี่ยเด็ดหอมมากก๋วยเตี๋ยวราคาเท่าไหร่
ชามละห้าสิบพิเศษหกสิบบาท
และยังมีเมนูอื่นอย่างเครื่องดื่มให้ได้จวดกันด้วย
ชาเขียวชานมและชามะนาว
มีโอกาสแวะเวียนกันไปติดต่อนะ
หก แปด สอง หก แปด เจ็ด เจ็ด สอง ค่ะขอบคุณค่ะคุณชนะ
คุณทำเสียงอย่างนี้ทำไมคะคำถามคือ
เพื่อให้คุณผู้ชมฟังได้อย่างเข้าใจและลึกซึ้งมีโอกาสลองไปนี่แกงอะไร

แต่ยอมนะความอร่อยแบบนี้มีโอกาสลองไปกันดูนะครับ
วิวดีวิวดีอาหารก็น่าอร่อยนะคะ